อีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นนักกีฬาลูกครึ่งแล้วก็มีโอกาสมารับใช้ทีมชาติไทยก็คือ
แล้วก็แปดร้อยเมตรเนี่ยเขาก็ได้เหรียญด้วยรวมถึงผลัดผสมแล้วก็สี่คูณสี่ร้อยเมตรนะครับ
ถือว่าไม่ธรรมดาจริงซึ่งแน่นอนครับพอเกิดนักกีฬาสายเลือดใหม่พวกนี้ขึ้นมานะครับ
เราก็ต้องหาวิธีการในการที่จะพัฒนาพวกเขานะครับและที่สำคัญเองเนี่ยต้องสร้างดาวรุ่งที่เป็นคนไทยขึ้นมา
เพื่อที่จะพัฒนาแบบต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ติดตามได้จากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ Just wow, like I just did that, and just just wow, honestly, I'm still overwhelmed at the moment.
I'm just, it hasn't kicked in yet. ในซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด แม้ทัพนักกรีฑาไทยจะไม่มีคิรินตันติเวช
ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยมาตลอด

จากประเภทวิ่ง สี่ร้อย และ แปดร้อย เมตร
รวมถึงผลัดผสม สี่คูณสี่ร้อย เมตร และผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตร ต่อจากสุภาวดีขาวเผือก

แม้จะเป็นการรับใช้ชาติครั้งแรกในชีวิตการเป็นนักกรีฑา
แต่ยอมรับว่ายังเซอร์ไพรส์กับผลงานที่ทำได้ไม่หาย
และจะจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปตลอด
พร้อมเปิดเผยว่าอยากจะขอบคุณครอบครัว
มันเป็นเมื่อการที่ดีมาก
ที่ติดทีมมาแข่งขันซีเกมหนนี้ยังอายุน้อย จะต่อยอดไปแข่งขันรายการที่ใหญ่กว่านี้ได้อีกมาก
พร้อมเปิดเผยว่าพอใจกับผลงาน
คว้าได้ สิบสอง เหรียญทองตามเป้า

ขณะนี้เราสร้างทีมใหม่

เรามองเอเชียนเกมปีหน้าแล้วก็โอลิมปิกเกม อีกปีถัดไปครับ

แต่ในปีนี้เราได้ในประเภทประเภทยอดนิยม

ก็ถือว่าโอเคครับมั่นใจครับว่าเราจะดีขึ้นเรื่อยครับ
รายการต่อไปของจอร์จชัวคือการแข่งขัน
ซึ่งจะลงแข่งขันประเภท สี่ร้อย เมตร และผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตร
ผลงานของเจ้าลมกดวัย สิบเก้า ปีรายนี้จะเป็นอย่างไร ต้องติดตาม
กฤษดาวินถ่ายภาพ ทันทัศน์วินิตมานนท์
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศเวียดนาม
ขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้สนับสนุนอาหาร
และการสื่อสารทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ